มาดูเปิดใจบิ๊กป้อมกันหน่อยละกันค่ะ
คือบิ๊กป้อมเขียนจดหมายร่ายยาวเลยนะ
ความสัมพันธ์กับน้องรัก

หลังจากที่เขาเรียกว่าเป็นการแยกกันเดิน

ต้องมาดูค่ะว่าใจความที่ซ่อนอยู่ระหว่างบรรทัศน

เดี๋ยวฟังการวิเคราะห์นะคะจากอาจารย์สุภาพในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ

เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ก็หนีไม่พ้นเรื่องนี้หรอกครับ
เพราะว่าเมื่อวันศุกร์ปรากฏการณ์เรื่อง จดหมายของบิ๊กป้อม

เสาร์อาทิตย์ถึงแม้จะเป็นวันหยุดข่าวนี้ก็ยังเดินต่อ

เราที่ติดตามข่าวการเมือง
เราควรจะได้คิดยังไงกับจดหมายฉบับนี้
มันจะมีสัญญาณนำไปสู่อะไร
มันจะนำไปสู่ความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองตรงไหน
มันจะนำไปสู่อนาคตของบิ๊กตู่หรือบิ๊กป้อมยังไง
อันนี้คือประเด็นที่ต้องตาม
เพราะว่าการถอดความตีความเนื้อหาในจดหมายเนี่ย
คืออ่านผ่านผ่านเนี่ย ดูเหมือนว่ามันไม่มีอะไรมาก
แต่ลองถอดสลักตีความออกมาเป็นช่วงเป็นตอน

ผมอ่านคอลัมป์ของแม่ลูกจันทร์ชูพงมณีน้อย
เพื่อนผมที่เขาเขียนอยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เขาเอาจดหมายมาแล้วก็เอามาตีความ
แล้วก็แยกเป็นประเด็นประเด็น

ผมจะอ่านให้ฟังว่าเรื่องที่หนึ่ง
ชี้ว่าจดหมายนี้เป็นการเปิดใจจากลุงป้อมถึงน้องตู่
ตั้งแต่ต้นยันท้าย เป็นการซ่อนดาบในรอยยิ้ม

ฉะนั้นหากจะถอดข้อความในจดหมายเป็นภาษาการเมือง
และแยกได้ก็จะเป็นประเด็นอย่างนี้

ลุงป้อมย้ำว่าไม่เกี่ยวกับการปฏิวัติคสชอย่างสิ้นเชิง
เหตุที่ลุงป้อมยอมรับเทียบเชิญลุงปู่เป็นรองนายก
ก็เพื่อประคองสถานการณ์ให้กลับไปสู่ปกติโดยเร็ว

ลุงป้อมยอมรับว่ากลุ่มสามปอเนี่ยเป็นทหารอาชีพ
ไม่มีความเชี่ยวชาญการเมืองมันก็ส่งผลให้การบริหารบ้านเมือง
ไม่เกิดประสิทธิภาพเท่าที่ควร

เมื่อประชาคมโลกเขาไม่ยอมรับรัฐบาลคอสช.
พี่น้องประชาชนเรียกร้องให้นายกลุงตู่เร่งจัดเลือกตั้งใหม่
เพื่อคืนอำนาจให้ประชาชน
แต่นายกลุงตู่เกิดอาการติดลม
อยากเป็นนายกต่อไปยาว
ป้อมในฐานะที่เป็นพี่ใหญ่จึงต้องรับหน้าเสือ
ตั้งพรรคพลังประชารัฐ เสนอชื่อพลเอกประยุทธ์เป็นแคนดิเดตนายก
เพื่อจะสืบทอดอำนาจในการเป็นรัฐบาลให้สมความปรารถนาของน้องเล็ก

ลุงป้อมยอมรับว่าช่วงเป็นรัฐบาลรอบสอง
มีหลายเรื่องที่ตัวเองไม่เห็นด้วย
แต่จำเป็นต้องสงวนท่าทีเพื่อรักษามารยาททางการเมือง
เพราะไม่ต้องการสร้างปัญหาขัดแย้งแตกแยกในกลุ่มอำนาจสามปอ

บัดนี้ชัดเจนแล้วว่าลุงตู่ปีกกล้าขาแข็งย้ายจากพรรคลุงป้อม
ซึ่งก่อตั้งเป็นพักนั่งร้านให้ตัวเอง

เมื่อลุงตู่ตัดสินใจเด็ดขาดจะตีจากพรรคพลังประชารัฐแยกไปตั้งพรรคของตัวเอง

ที่อุ้มชูน้องเล็กมากว่าสี่สิบปีไม่สามารถกลั่นความรู้สึกในหัวใจเป็นคำพูดได้ชัดเจน
พี่ป้อมจึงขออวยพรให้น้องตู่ประสบความสำเร็จบนเส้นทางการเมืองสายใหม่ ที่ตัดสินใจเลือกเอง
ข้อที่เจ็ด ลุงป้อมขอยืนหยัดเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐอย่างแน่วแน่ต่อไป
พร้อมเดินนำลูกพรรคทุกคนเข้าสู่สนามเลือกตั้ง เพื่อนำพรรคพลังประชารัฐกลับมาเป็นแกนนำรัฐบาลตามวิถีทางประชาธิปไตย
ไม่ใช่ใช่แยกกันเดินรวมกันตีแต่แยกกันเดินตีกันเอง
ฉะนั้นเมื่อพี่น้องสองปอต้องแยกกันเดินคนละทางถามว่า การเมืองจะเป็นยังไงต่อ
เอาเรื่องบิ๊กตู่ก่อนบิ๊กตู่จะได้กลับมาเป็นนายกอีกไหมนี่คือคำถามข้อใหญ่
คำถามข้อที่สอง บิ๊กป้อมจะได้มีโอกาสเป็นนายกรัฐมนตรีไหม
คือหมายถึงว่าคนที่ยังครองอำนาจอยู่จะเป็น เป็นนายกต่อไหมสองคนนี้
ตอนนี้ถ้าตอบแบบกำปั้นทุบดินก็ต้องตอบว่าดูผลการเลือกตั้งก่อน
แต่ถ้าแยกแยะให้ดูเอาบิ๊กตู่ก่อน บิ๊กตู่เนี่ยถ้าพรรครวมไทยสร้างชาติได้เสียงมามากพอ
เหมือนกับที่คุยไว้โอ้โหตั้งเกือบร้อยเสียงเนี่ยนะอันนี้ไม่มีปัญหาครับ
รวมพลพรรคตั้งรัฐบาลได้เลยสวพร้อมหนุนอยู่แล้ว แต่หนุนไม่หมด
แต่ประเด็นก็คือว่าในทางการเมือง คอการเมืองเขาก็ดูเขตพื้นที่
ที่พรรครวมไทยสร้างชาติลงแต่ละเขตแต่ละเขตแต่ละเขต แล้วก็มาบวกกับ

เขาบอกว่าได้สามสิบห้าเสียงก็เก่งแล้ว อ้าวถ้าได้สามสิบห้าเสียง
หรือไม่ถึงสี่สิบเสียงโอกาสที่จะกลับมาเป็นนายก ริบหรี่เลือนลาง
ทีนี้บิ๊กป้อม บิ๊กป้อมก็เหมือนกัน มีทางเดินที่จะเป็นนายกได้
ก็ด้วยผลคะแนนจากการเลือกตั้งว่าพรรคพลังประชารัฐจะได้มากี่คน

กาสที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีเอง ไม่ว่าจะไปรวมกับพรรคที่เป็นร่วมรัฐบาลเดิม
หรือข้ามฟากไปรวมกับเพื่อไทยอย่างที่เป็นข่าวกันมาเนี่ย
ถ้าได้น้อยโอกาสเป็นนายกลำบากแต่มีโอกาสที่จะร่วม เป็นรัฐบาลได้ครับ
ในตำแหน่งอะไรก็ตามแต่เถอะ มีโอกาสที่จะร่วมเป็นรัฐบาลได้
ถ้าข้อตกลงไปร่วมกับเพื่อไทยได้
การเมืองมันมีโอกาสเป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับ
เพราะว่าสูตรที่ บิ๊กป้อมจะเป็นนายกรัฐมนตรีเองได้
ด้วยเพื่อไทยมาสนับสนุนถึงแม้ว่าจะได้คะแนนมากกว่า
เขาบอกว่าสูตรนี้เป็นสูตรพิสดารเพราะ มีคนพูดกันเยอะว่าเพื่อไทยถึงชนะ ก็ไม่ได้เป็นรัฐบาล
เอาถามว่ายังไงล่ะชนะแล้วทำไมไม่ได้เป็นรัฐบาล
เขาบอกว่า การเมืองบ้านเราเนี่ย มีสิ่งที่มองไม่เห็นอีกเยอะ
ฉะนั้น มันจะเกิดอะไรขึ้นยังไง ระหว่างพี่น้องสองปอนี้ ก็ตามดูกันต่อไป
ทีนี้ประเด็นที่ผมขีดเส้นใต้ทิ้งไว้เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
เรื่องที่คุณณัฐวุฒิ ออกมาแพลมๆว่าตอนนี้มีความเคลื่อนไหว ที่จะมีการแก้รัฐธรรมนูญ เคลื่อนไหวจากสว
ก็คือให้ตัด รัฐธรรมนูญมาตราที่กำหนดวาระนายกรัฐมนตรีแปดปีออกไปเสีย
ถ้าตัดแปดปีออกไปใครเป็นนายกรอบหน้าถ้าแก้รัฐมนูลนี้สำเร็จแล้วนะ

ใครเป็นนายกหลังจากแก้รัฐมนูลสำเร็จแล้วเนี่ย
ไม่ต้องมีวาระแปดปีเป็นกี่ปีก็ได้ถ้าคนเลือก
เรื่องนี้เนี่ยสวหลายคนที่แพร่มออกมาว่าจะผลักดันอย่างนี้
เขาบอกเขาไม่ได้เตรียมการนี้ไว้เพื่อบิ๊กตู่คนเดียว
คนอื่นก็มีโอกาสได้ใช้สิทธิ์นี้ได้เหมือนกัน
แต่ก็มีข้อโต้แย้งว่าคนอื่นเนี่ย
ยังไม่มีใครได้นับหนึ่งเป็นนายกแม้แต่ปีเดียว
แล้วนับภาษาอะไรจะเป็นแปดปี
ฉะนั้นแปดปีเนี่ยเอื้อที่จะ ให้พลเอกประยุทธ์ได้อยู่ต่อ
ไม่ใช่แค่สองปีแต่อยู่จนครบเทอม
เรื่องนี้เนี่ยสุดท้ายคงไปไม่ถึงฝั่ง
เพราะวันนี้มีหัวข่าวว่ารุมอัดปมยืด เก้าอี้เกินแปดปี
เสอู้ฟันธงฝันสลายแน่ เสอู้บอกว่าในทางปฏิบัติโอกาสเป็นไปได้แทบจะเป็นศูนย์
เพราะดูวิธีการแก้รัฐมนูลแล้วเนี่ยเขียนไว้ข้อห้ามว่า
แก้ไขรัฐมนูลประเด็นใดบ้างที่ต้องดำเนินการทำประชามติ
ฉะนั้นต้องนำไปทำประชามติต้องใช้งบประมาณตั้ง สี่พัน ล้าน
แล้วใช้เวลาอีกทั้ง สี่ห้า เดือนไม่ใช่จะแก้กันได้ง่าย
รวมถึงขั้นตอนการเสนอสสและสวต้องมีจำนวนไม่น้อยหนึ่งในห้า
หรือประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบคนร่วมกัน แล้วจะต้องมีฝ่ายค้านเห็นด้วยไม่น้อยกว่ายี่สิบคน
ถามว่าฝ่ายค้านที่ไหนเขาจะยอม
สมมุติว่าพลเอกประยุทธ์เป็นนายก
ฝ่ายค้านก็ไม่ยอมให้แก้ไข
นี่หมายถึงว่าถ้าตอนนั้นจะแก้กันเนี่ย
ฉะนั้นโอกาสเป็นศูนย์ที่จะแก้ได้
ใครกล้าจะเอาเงิน สี่พัน ล้านไปแก้ไขแค่วรรคเดียว
เท่าที่เสนอแก้ไขกันมาก็ไม่ประสบความสำเร็จ
ฉะนั้นประเด็นเรื่องจะแก้กฎหมายรัฐธรรมนูล
เพื่อให้บิ๊กตูได้อยู่ต่อไปอีกสองปี
ถ้าสมมุติได้เป็นสองปีแรกนะ
สมมุติว่าชนะการเลือกตั้งแล้วได้เป็น
แล้วจะแก้ไปอีกสองปี
อันนี้ ฟังจากเสอู้พูดแล้ว

ผมก็เชื่อว่าไม่มีทางเป็นไปได้

นี่คือเริ่มต้นสัปดาห์นี้ครับ

ครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะฮะเรา